สันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
รับรองว่าน่ารักแฝงสาระด้วยครับ

เชิญชมได้เลยครับ

ก็เลยแต่งตัวให้เข้าบรรยากาศท้องทุ่งย่าสวรรณา
ที่มีเหล่าฝูงสัตว์หลากหลายชนิด
สงสัยพี่เขาคิดว่ามีแต่เหล่าฝูงมาลายเท่านั้น

โตเจ้าป่าขอร่วมด้วย

มุกไม่หาพาเพื่อนเครียดเลยล่ะครับ
โปรงรางบวกไดโนเสาร์
ก็ต้องมาที่นี่ออนซ่อนกาลสิน

ทั้งมือทั้งแขนก็ร่ายรำตามเสียงโปงลาง
นี่คือไดโนเสาร์ฟ้อนรำ
ดนตรีพื้นบ้านอีสานแห่งจังหวัดกรสิน
ใครผ่านไปผ่านมาก็ชอบล่ะครับ

ที่เข้าถึงชาวบ้านจริงๆ
เจ้านากตัวนี้ดำผุดดำไหว้

ที่พายเรือขยักชมธรรมชาติ
แต่จู่ๆเจ้านาคตัวนี้สงสัยจะไม่อยากว่ายน้ำ

แม่สงสัยว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศ

นั่งเรือแบบ นี้สบายใจเฉิบ Hi.
ไปครับลูกพี่ออกกำลังกายยามเช้า
แกะอย่างเราต้องมีพละกำลังที่แข็งแรง

เจอของเล่นแล้วขอประลองซ้อมชนซะหน่อย

ตั้งหลักใหม่วิ่งชนเดินไป
เล่นไปถึงไหนอีกนานไหมครับลูกพี่

น่ารักจริงครับเมื่อแกะเจอลูกบอล
งานนี้ทิ้งเพื่อนเลยทีเดียว
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ